ต่อสาม ราชพัฒน์นะครับนำก่อน หนึ่งศูนย์ นาทีที่สี่จากอัตพลเผือกลาดพร้าวนะครับ
แต่ว่าห้องเย็นท่าข้ามมาแซงนำได้สองต่อหนึ่งนาทีที่เจ็ด
ทั้งสองลูกนะครับเริ่มจากสิทธิชัยประสงค์ศิลป์ตามด้วยอำพลศรีระแก้วนะครับที่ยิงไปฉลับเทิดศักดิ์เจริญพงศ์แล้วก็เปลี่ยนทางเข้าไป
อันนี้เป็นจังหวะนะครับไล่ตีเสมอมาแล้วก็อีกหนึ่งลูกนะครับขึ้นนำ
ครึ่งหลังเนี่ยรัชพัฒน์นะครับตามตีเสมอได้ สองสอง จากณัฐวัฒน์ลักษณะโตนาที สามสิบสี่
แล้วก็ห้องเย็นนะครับทำสกอร์หนีเป็น สี่สอง จากนพรุษเชื้อหมอดูนะครับ
นาทีสามสิบห้าโอ้แลกกันนาทีต่อนาทีเลยครับ แล้วก็พรเทพโสนมิตรนะครับ
นาทีสามสิบเก้า แม้ว่าทางนัทวัฒน์ลักษณะโตนั้นจะมายิงลูกที่สองในเกมนี้นะครับ
ให้ราชพัฒน์นั้นไล่มาสามต่อสี่นาทีสุดท้ายแต่ว่าก็ไม่ทันครับ
จบเกมห้องเย็นท่าข้ามเบียดชนะไป สี่สาม เก็บเพิ่ม สามสิบเก้า แต้มรั้งที่สามต่อไป
ส่วนราชพัฒนเพชรบุรีมีสิบห้าคะแนนก็อยู่อันดับสุดท้ายเหมือนเดิมครับ
ผลอีกสามคู่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นแพ้ให้กับสิงห์สมุทรสาครไปหกต่อสิบ
สุราธานีครับแพ้เกษมบัณฑิตไปสามต่อสี่แล้วก็ราชนาวีครับ
แพ้ให้กับธรรมศาสตร์สแตเลียนไปหนึ่งประตูต่อสองโปรแกรมวันนี้ตอนเที่ยง
แคทเอฟซีพบกับ พีทีบูเอฟชนบุรีนะครับ
ถ่ายแล้วสดทางเฟซบุ๊คไทยรัฐสปอร์ตแล้วก็ยูทูปไทยรัฐ
บ่ายสามเนี่ยมีบางกอกซิตี้พบกับ บี เค ซี ปราจีนบุรีไฮเวย์
ถ่ายละสดทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เฟซบุ๊คไทยรัฐสปอร์ต
แล้วก็ยูทูปไทยรัฐ ส่วนเวลาหกโมงเย็นนะครับ
การท่าเรือ เอส เอ็ม จะพบกับแบงคอก บี ที เอส ครับ